ส่วนที่ปราจีนบุรีก็มีเหตุสลดส่งท้ายปีค่ะ ลูกชายอายุสามสิบสามปี ครับ
ฆ่าพ่อแท้ของตัวเองคือเอามีดปาดคอพ่อตอนที่พ่อยังนั่งสังสรรค์กันอยู่ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะ อ่า
ลูกชายเมาหลอนคิดว่าพ่อเป็นคนที่ตัวเองไม่ชอบ
เป็นคนที่ไม่ถูกกันไปคว้ามีดปาดคอพ่อฆ่าพ่อ
ฆ่าพ่อเสร็จชาวบ้านแถวนั้นนะจับตัวเอาไว้รุมประชาธรรมจนสลบเหมือด
สลบนำส่งโรงพยาบาลตำรวจตามไปอายัดตัว
แล้วก็นำตัวไปทำแผนแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ
พอหายเมาไงพอส่างร้องไห้จะเป็นจะตายว่าฆ่าพ่อตัวเอง
ดูสิ นี่ตรวจพบสารเสพติดนี่ในร่างกายด้วย
เมาไง โอ้โห เลยไปเสพยามา ชาวบ้านบอกประชาธรรมก่อนเลยดีกว่า
ใช่สลบไปเลยอะ ไม่ต้องรอตอนทำแผน
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นลานกลางหมู่บ้านนะคะ
บ้านคลองหินกองหมู่หนึ่งตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีคนฆ่ากันตาย
ประสานแพทย์ชุดพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
พบศพนายหวนคงนาคอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นที่คอมีบาดแผลชะกันเลยค่ะ
ถูกปาดคอมีดเปื้อนเลือดยาวประมาณสิบเอ็ดนิ้วก็ยังอยู่ตรงนั้น

ผู้ก่อเหตุก็ลูกชายแท้ของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
นายธนงศักดิ์อายุสามสิบสามปี
หลังเกิดเหตุชาวบ้านจับตัวรุมประชาธรรมจนสลบอะค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรี
ตำรวจตามไปอายัดตัวเพื่อดำเนินคดี
นายสุพลลูกชายผู้ตายซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็เล่าให้ฟังว่าปกติพ่ออยู่บ้านหลังนี้กับพี่ชายคนโตสองคน
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกคนเล็กไปทำงานอยู่ที่ชนบุรี

พ่อกับพี่ชายก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันอยู่บ่อย
ก่อนเกิดเหตุพ่อนั่งดื่มสุรากับเพื่อนบ้านก็สังสรรค์กัน

ตอนนั้นพี่ชายไม่รู้ว่าไปดื่มสุราที่ไหนมา
พอมาถึงที่เกิดเหตุเดินวนไปวนมาตรงที่พ่อนั่งดื่มอยู่อะ
พ่อก็เดินเข้าไปในบ้านพี่ชายเดินตามไป
ไม่นานทั้งคู่ออกมาจากบ้านแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ
พี่ชายเอามีดที่พกติดตัวมาปาดคอพ่อจนเสียชีวิตนะคะ
นายสุพลลูกชายผู้ตายที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวนายธนงศักดิ์
ผู้ต้องหาไปกราบศพพ่อนะคะเพื่อขอขมา
เขาเองบอกว่าสำนึกผิดร้องไห้ตลอด
พอส่างแล้วถึงจะมาสำนึกผิดถึงจะมาร้องไห้
ญาติพี่น้องไปร่วมงานกันเยอะเลย

กลัวว่าเดี๋ยวจะถูกรุมประชาธรรมไปอีกรอบหนึ่ง
จากนั้นก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
บริเวณที่พบศพใกล้กับแคร่ไม้ไผ่
ที่ผู้ตายนั่งดื่มสุรากับเพื่อนบ้านนะคะ

ท่ามกลางสายตาคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็โกรธแค้นอะ

พันธุ์ตำรวจเอกพีรพงศ์เหล่าธนาวิน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรวังตะเคียนบอกว่า

ผู้ตายก็นั่งดื่มสุราอยู่กับนายทองใบด่านกุญชร

ตัวพ่อกับนายทองใบก็เลยพาไอ้ตัวลูกชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะ

แต่ตัวลูกชายที่ก่อเหตุเนี่ยยังเดินตามกลับมา

คิดว่าพ่อเป็นคนที่ตัวเองไม่ชอบ
ก็เอามีดปลายแหลมมาก่อเหตุสลดนี้ค่ะ ครับ ในพฤติการเขาเองจากการสอบถามเขานะครับหลังจากที่เราจับตัวเขาได้นะ
เขาเองเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายพ่อนะครับแต่เขามีเจตนาคือโกรธแค้นคนข้างบ้านนะครับซึ่งชอบดุด่าเขา ว่าเขานะครับเขาก็เลยฝังใจ แต่วันนั้นคือที่เขาจะมาก่อเหตุเขาเขาหลอนเมามากแล้วเขาคิดว่า
พ่อเขาเป็นคนที่เขาจะทำร้ายนะครับ

ก็นำตัวไปสอบปากคำนะคะ
สั่งเมาก็ยอมรับสารภาพ
เพราะว่าตรวจร่างกายแล้วมีสารเสพติดนะคะ
ก็แจ้งข้อหาฆ่าบุพการี
และข้อหาเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยนะคะ